ประกาศรายชื่อออกมาดาวดังมากันครบทีมครับ นี่คือรายชื่อในชุดแรกนะครับ
เราก็ยังแปลกันไม่ออกแต่ว่าเดี๋ยวคงมีออกมานะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยที่แน่เช็คกันมาเรียบร้อย
ลูกทีมของเบิร์ดฟาร์มาไว้ครับอดีตกุญซือนะครับ
ทีมชาติเนเทอร์แลนด์แล้วก็ของซาวดีอาราเบีย ก็นำทัพมาเลยครับ
ลูกทีมชุดล่าสุด ยี่สิบหก คนก่อนตัดตัวมีโอมาอนุรามานนะครับ
ทัพหัวฟูที่น่าจะฟิตสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ
ในเกมเจอกับทีมชาติไทยหลังจากที่มีโอกาสได้เคาะสนิมแล้วนะครับ
แล้วก็มีอาเบดคาริลกองหน้าตัวเก่งที่ไม่มีชื่อในทีมชุดเกมแรกนะครับ
ที่ชนะมาเลเซีย สองหนึ่ง ก็กลับมาติดทีม
รวมถึงอาลีมัฟคุดนะครับดาวยิงคนสำคัญที่ถือเป็นตัวแสบกับทีมชาติไทยครับ
ยิงถึงสี่ลูกในการพบกันสามครั้งหลังสุดนะครับ
นัดในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับสมัยที่แล้ว
สองนัดของทีมไทยนะครับหลังจากนี้ติดตามกันได้ครับ
เกมก็จะเข้าถ่ายละสดก่อนเนี่ยวิเคราะห์เกมมันครึ่งชั่วโมง
เน้นย้ำกันเลยครับถ่ายละสดหนึ่งทุ่มนะครับ
จากนั้น สิบห้า ตุลาคมนะครับเป็นเกมบอลโลกรอบคัดเลือก
เตะที่มธรรมศาสตรังสิตนะครับแข่งหนึ่งทุ่ม
แล้วก็เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
เมื่อวานนี้เป็นนัดกลางสัปดาห์สุดมันเลยครับ
นครราชศรีมาพบกับบุรีรำ
โอกาสของทาง ทีมเยือนได้ยิงลูกนี้

เพื่อ กดดันนะครับ
ทางฝั่งของเชียงรายแล้วก็การท่าเรือด้วยครับ
รักษาโอกาสในการเป็นแชมป์ต่อครับ

รัตนากรใหม่คามิตามซ้ำฟรีคิกของ
ก่อนที่นาทีสามสิบสองครับ

จะ ยิงเข้าไปให้โคราชไล่มาหนึ่งต่อ

ลากลุยของสุปโชคสารชาติครับ
กดบอลลูกนี้บอลเช็ดคาแล้วข้ามเส้นเข้าไปแล้ว
แต่กระเด็นออกมาผู้สินยืนยันให้ประตูครับ

ก่อนที่ทดเจ็บแทบจะนาทีสุดท้ายเลยครับ
กฤษดาเหวิพัฒน์มาเรียกเสียงเฮครับ
กระโดดตีลังกายิงดูนะครับ

แต่ว่าบอลเนี่ยไปโดนทางกฤษดานะครับ

ไล่มา สองสาม แต่ก็จบเกมเลยครับพอไปเขี่ยบอล

ชนะ สามสอง ก็มีเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่ คะแนน
รั้งจ่าฝูงโดยหนีเชียงรายที่จะแข่งวันนี้อยู่สามคะแนนครับ
ไปดูการท่าเรือครับนี่ก็ฟอร์มแรงเหมือนกัน
เปิดบ้านถล่มชัยนาท สี่ศูนย์ ครับ

และดูโชซิมาวอลเล่ลูกนี้ครับ

แต่ใส่เข้าไปได้ทีห้าสิบสี่

อีกหนึ่งประตูด้วยซ้าย
ปิดท้ายจากเซโกโซเรส
อีกหนึ่งลูกปั่นด้วยซ้ายเหมือนกันครับ

ขึ้นมาอยู่อันดับสองชั่วคราวยังเกาะกลุ่มในการลุ้นแชมป์จนถึงสองเกมสุดท้าย
สุดประการซิตี้นะครับเปิดบ้านเชื่อดเมืองทองไป สองหนึ่ง
สุพรรณบุรีเสมอกับประจวบไปหนึ่ง
และสุโขทัยนะครับเสมอกับราชบุรีไปสองต่อสองครับ